คือการเดินทางไปแข่งขันสนามที่สองเนี่ยมีประเด็นก็คือ
เรื่องของเวลาไทม์โซนที่มันแตกต่างกันที่ตุรเคียมาถึงที่ทางฝั่งของฟิลิปปินส์
แล้วนักกีฬาก็ต้องพักฟื้นกันพอสมควร
ย้ำเรื่องนี้เลยนะครับว่าหลังจากนี้ฟอร์มของนักกีฬาไทยจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่การฟื้นฟูเลยนะครับ
สัปดาห์สองก็คือ สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายนทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกนะครับว่านักกีฬาเนี่ยเหนื่อยจากการเดินทางบางคนก็ยังนอนไม่หลับด้วยนะครับ
แต่ว่าจำเป็นต้องรักษาเรื่องของสภาพร่างกายในเรื่องของการคงกล้ามเนื้อไว้เพื่อสามารถเล่นต่อได้ในสัปดาห์นี้
ส่วนเรื่องของการทำร่างกายเนี่ยต้องควบคู่ไปกับอาหารที่ดีด้วย
โค้ชด่วนก็ยังบอกนะครับว่า จะมีการอุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์วันนี้นะครับ
ห้าโมงเย็นก็จะเป็นเกมที่ต้องพยายามเลือกใช้และก็ทดสอบนักกีฬาในเรื่องของการเล่นครับ
นะครับ นักกีฬาของเราก็ยัง มีอาการเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางนะครับเช่นหลักอยู่นะครับ บางคนก็ยังนอนไม่หลับ
แต่เราจำเป็นที่จะต้องเรื่องรักษาเรื่องสภาพร่างกายนะครับ ในเรื่องของการทำกล้ามเนื้อ เพื่อจะสามารถเล่นต่อได้ในสัปดาห์นี้นะครับ
ส่วนเรื่อง การทำร่างกายเนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับอาหารที่ดีนะครับ
ก็เป็นเกมที่เราก็ต้องพยายามนะครับ เลือกใช้ผู้เล่นและก็ทดสอบผู้เล่นในเรื่องของการเล่นด้วย
แล้วก็ต้องพยายามรักษาเรื่องของร่างกายให้ดี ไม่ให้มีการบาดเจ็บด้วยนะครับควบคู่กันไปครับผม โปรแกรมสัปดาห์สองนะครับของวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกนะครับ สิบสี่ มิถุนายนเจอกับแคนาดานะครับเวลาบ่ายสอง สิบหก มิถุนายนเจอกับโปแลนด์ สิบโมงนะครับ สิบเจ็ด มิถุนายนเจอญี่ปุ่นเวลาหกโมงเย็น
คนที่เข้ามาแทนที่ทัดดาวไม่ว่าจะเป็นใครนะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีเพราะว่าแต่ละคนมีจุดเด่นต่างกันอยู่ที่โค้ชจะ
ใช้จุดเด่นของคนไหนครับส่วนแนนทัศน์ดาวก็บาดเจ็บ
อย่างที่เราทราบกันนะครับบริเวณเอวส่วนล่างนะครับด้าน
ซ้ายกระดูกก็ร้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ทราบกันเนี่ย
ก็คือ มันเป็น กระดูกสันหลังนะครับระดับเอวข้อที่สอง สามแล้ว
ก็สี่ของด้านซ้ายแผนการรักษาเนี่ยนะครับก็ประเมินแล้วว่าไม่
มีความจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดก็ขั้นตอนที่หนึ่งคือ
กายภาพบำบัดนะครับโดยเครื่องเลเซอร์บำบัดคลื่นความถี่สูง
นะครับแล้วก็ขั้นตอนสองเนี่ยประคบด้วยความเย็นลดปวด
ที่สามเนี่ยก็ใส่เข็มขัดประคองหลังลดปวดเพื่อรักษา
อาการปวดในช่วงสองสัปดาห์แรกไปก่อนหลังจากนั้นครับจะเป็น
การออกกำลังเพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายในแบบเฉพาะเลย
นะครับคาดว่าใช้เวลารักษา หกถึงแปด สัปดาห์ต้องลุ้นว่าจะกลับ
มาช่วยทีมชาติไทยได้ไหมนะครับในเดือนกันยายนนี้สำหรับ
วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของศึกแดงเดือด
ในไทยครับแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลก็มีการจับมือกันของ
นะครับจะมาเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งชั่วโมงเต็มก่อนการแข่งขันแล้วก็
ยังมีนักร้องสาวชาวไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคน
ที่จะเป็นแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามนะครับและ
แน่นอนหลายคนก็คาดกันว่าคงจะเป็นน้องมิลลินะครับ
สาวชื่อดังที่เคยสร้างชื่อเสียงระดับโลกมาแล้วนะครับ
การทานข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีที่สหรัฐอเมริกานะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นน้องมิลิหรือเปล่านะครับ ไปดู
เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะครับ การโพสต์ภาพของคุณเจนปิยทัศน์
ประธานที่ปรึกษาสโมสรแบดมินตันแกรนูล่าก็มีการโพสต์ภาพนี้ครับ
ของน้องหมิวพรวีช่อชูวงแล้วก็ศิรดารุ่งพิบูลโสภิตครับ
สองนักแบดไทยที่ถูกส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด่วนเนื่องจากอาหารเป็นพิษครับ
เดินทางไปที่อินโดนีเซียในรายการอินโดนีเซียมาสเตอร์นี่แหละครับ
แล้วก็น้องหมิวเนี่ยตกรอบสิบหกคนไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ส่วนศรีรดาตกรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ
ตามรายงานพบว่านักกีฬาจากชาติอื่นเนี่ยก็มีอาการอาหารเป็นพิษ
เช่นเดียวกันนะครับจากเกาหลีใต้จากมาเลเซียนะครับ
ก็มีชื่อหลายคนเลยที่ต้องถูกส่งเข้ารักษาครับ